ช่วงเช้าวันนี้ค่ะที่วัดโบสถ์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบเพราะว่ามีคนนำคลิปไปเปิดเผย
เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในกุฏิพระ
เพราะพระท่านลืมล็อกกุญแจกุฏิ อ่าแล้วพอเข้าไปในกุฏิเนี่ยนะ
ลักทรัพย์ค่ะได้เงินสดไปได้พระเครื่องไปและได้ลอตเตอรี่ไป
พระท่านบอกว่าลอตเตอรี่สองใบนี้คาดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านบาทด้วย

เนี่ยแล้วมันหายไปแต่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สิบห้าตุลาคมค่ะ

ใช่ค่ะหวยออกสิบหกตุลาคมค่ะ
ไป ไปลักทรัพย์ก่อนหวยออกแต่พระท่านจำเลขได้ แต่พระ
แต่ในย่ามมีทั้งเงินมีทั้งพระเครื่องมีทั้งลอตเตอรี่มันเอาไปหมดเลยไงคะ

เป็นเลขท้ายที่มันน่าจะถูกรางวัลที่

ใช่แต่คนร้ายไม่ไม่น่าจะรู้เพราะว่าหวยยังไม่ลอตเตอรี่ยังไม่ออกนึกออกมา
แต่คือพอมันเอาไปหมดแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ก็หายไปด้วยไง

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่วัดโบดตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชายนะคะตามคลิปเลย
เป็นผิวดำแดงสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ใส่ชุดกีฬาฟุตบอลสีน้ำเงินสะพายกระเป๋าเป้สีดำเดินเท้าเปล่า
ถือรองเท้าไปหน้าประตูวัดแล้วก็เข้าไปในวิหาร
ตอนแรกไปดูทรัพย์สินในตู้บริจาคก่อน
แล้วคนร้ายก็เข้าไปที่กุฏิพระอยู่ด้านล่างนะคะ
เปิดประตูกุฏิห้องพระเลยท่านไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้

สุชาติอภิชาโตอายุสี่สิบหกปีค่ะเป็นพระลูกวัด
คนร้ายใช้เวลาแป๊บเดียว ห้าถึงสิบ นาที
แล้วก็เดินกลับออกมาเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าตุลาคม
อย่างที่บอกแล้วพฤติการของคนร้ายมันชัดแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบวันนี้นะคะ
พระสุชาติพระลูกวัดผู้เสียหายบอกว่า
มารู้ช่วงเช้าเมื่อวานค่ะว่ามีคนร้ายเข้าไปในกุฏิ
แล้วก็เข้าไปลักทรัพย์เพราะว่าพอออกไปบินทบาท
แล้วกลับมาที่กุฏิสังเกตเห็นว่าลิ้นชักโต๊ะ
มีร่องรอยของการถูกรื้อค้นกระเป๋าสะพาย
ที่ใส่ปัจจัยแขวนไว้ที่ผนังหายไป
พอดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นภาพนี้
รู้เลยว่าคนร้ายมันแอบเข้าไปแล้วก็ไปขโมยของ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะว่า
ลำดับเหตุการณ์ช่วงเวลามันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหน
ยังไงและพฤติการของคนร้ายเป็นยังไงบ้าง
นาฬิกาสี่สิบหกนาทีสิบห้าตุลาคมค่ะ
คนร้ายสวมใส่ชุดกีฬาฟุตบอลสีน้ำเงิน
สะพายกระเป๋าเป้สีดำเดินเท้าเปล่า
ถือรองเท้าเดินเข้าวัดแล้วอ้อมไปทางด้านหลังอาคาร
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
หลังจากนั้นช่วงเวลาห่างกันแค่สามนาทีคุณผู้ชม
นาฬิกาสี่สิบเก้านาที
คนร้ายเอากระเป๋าและรองเท้าวางไว้หน้าวิหาร
แล้วก็เดินเข้าไปมองหาทรัพย์สินในตู้บริจาคอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็เดินออกไปเพราะว่าในตู้บริจาคไม่มีเงินค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
คนร้ายเดินเข้าไปที่กุฏิด้านล่าง
เข้าไปเปิดประตูกุฏิห้องของพระสุชาติอย่างใจเย็น
ประตูห้องของพระสุชาติไม่ได้ล็อกกุญแจค่ะ
พอคนร้ายเข้าไปโอ้โหก็ตรงไปขโมยของเลย
ย่ามย่ามพระท่านแขวนอยู่ที่ข้างผนังนะคะ
ด้านในมีพระเครื่องร้อยองค์ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ลื้อของในลิ้นชักมีเงินสดอยู่สี่ร้อยบาท
ซึ่งพระท่านบอกว่าเตรียมจะเอาไปจ่ายค่าไฟ
มีลอตเตอรี่อยู่ด้วยสี่ใบมันเอาไปหมดเลยค่ะ
พระสุชาติบอกว่าคาดว่ามีสองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทนะพระท่านบอกว่าจำเลขท้ายได้อะ

เมื่อวานนี้แปดหนึ่งสองห้าหกสี่ไงคะ
ท่านก็เลยสงสัยว่าท่านน่าจะถูกแต่ไม่ได้ชัวร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพราะว่าจำได้แค่เลขท้ายสามตัว

คนร้ายได้ของไปแล้วก็เดินออกจากห้อง

คนร้ายใช้เวลาในการก่อเหตุทั้งหมดทั้งมวล
คือไล่เรียงตามภาพในกล้องวงจรปิดของวัด

พระที่ตีระฆังพระลงไปก่อนแล้วลูกเณรลงไปทีหลังแล้วแต่ลูกเณรก็ลืมล็อกประตู อ๋อแต่ปกติก็ไม่เคย ถ้าล็อกไม่ไม่ล็อก

นี่หลวงพี่สุชาติบอกใครตามหาเจอนะ ค่ะ

ถ้าถูกนะเพราะพระท่านจำได้แค่เลขท้ายสามตัวเองนะ
แต่เบื้องต้นก็เอากล้องวงจรปิดไปแจ้งความเอาไว้นะคะ

ส่วนลอตเตอรี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูว่ามีใครเอาไปขึ้นรางวัลด้วยหรือเปล่าไงเพราะว่ายังไม่มีใครไปลงบันทึกประจำวันว่าเออถูกรางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกตุลาคมเลยนะในพื้นที่อะ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะอยู่ที่ สภ.ค่ะ เมืองจันทร์นะครับคดี